สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามกันต่อกับข่าวเศรษฐกิจยามเช้ากับผมทัศนัยโค้ดทองนะครับ
คุณผู้ชมครับวันศุกร์แบบนี้ผมมีหนึ่งงานหนึ่งอีเวนต์น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ
และต้องบอกนะครับว่างานนี้ไปได้ทุกคนในครอบครัวครับประชาชนทั่วไป
แล้วก็ไปถึงผู้ประกอบการใครสนใจไปงานนี้คุณผู้ชมได้ทุกอย่างกลับมาแน่นอนนะครับ
งานนี้ครับจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาจัดไปถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ
เป็นงานที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ต้องบอกว่าเป็นงานแรกก็ว่าได้ที่จัดงานใหญ่ขนาดนี้ครับ
เป็นการรวมทุกกิจกรรมรวมทุกหน่วยงานสังกัดของกระทรวงวิทย์ขึ้นมาครับ
คุณผู้ชมครับงานนี้มีความตื่นตาตื่นใจมากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมไปแล้วจะได้อะไรกลับมาบ้าง
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านดรอัชกาศรีบุญเรือง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
มานั่งกับผมในรายการแล้วครับท่านสวัสดีครับ

ความตั้งใจแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้ขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คือตั้งใจที่จะให้เป็นมหกรรมเทคโนโลยี
คืองานใหญ่ที่สุดที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเคยจัด
บูรณาการทั้ง สิบห้า หน่วยงานภายใต้กระทรวงนะคะ
เอางานวิจัยที่เราทำวิจัยเองโดยนักวิจัยของเรา
รวมกับทั้งที่เรามีงบประมาณไปสนับสนุนนักวิจัยภายนอก
ตามมหาวิทยาลัยต่างทั่วประเทศเนี่ย
มาเอาผลงานวิจัยมาออก
ออกงานในครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นเหมือนเป็นเวที
ให้นักวิจัยได้มีโอกาสแสดงผลงาน
แล้วให้ผู้ประกอบการนะคะหรือผู้ที่จะต้องการเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย
สามารถที่จะมาเลือกแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
ไปผลิต นะคะไปขายต่อ ก็แล้วแต่ครับ ครับ
รวมทั้งมาช้อปปิ้งก็ได้ด้วย
ได้มาเห็นผลงาน นะคะที่ผลิตแล้วครับ
หมายถึงประชาชนทั่วไปถ้าเกิดไปก็ไปช้อปปิ้งสินค้าต่างได้

ผู้ประกอบการก็ไปดูเรื่องของเทคโนโลยีใหม่

ซึ่งทุกงานนี้จะต้องมี วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นวัตกรรมอืม
เข้าไปใช้ในการผลิตในการวิจัย
ทีนี้ไฮไลท์ของงานนี้สิ่งที่ไปแล้วโอ้โหต้องเซอร์ไพรส

ค่ะแต่ก่อนอื่นต้องเริ่มว่างานนี้
เรามีนิทรรศการเทิดพระเกียรตินะคะ

เพราะฉะนั้นก็จะมีการแสดงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ในด้านเทคโนโลยีนะคะ
แล้วนอกจากนี้เรามีเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่หลากหลายมากเลย
แทบจะทุกอุตสาหกรรม ที่จะมาเสนอในงานนี้ ครับ
แต่ขอย้ำว่าเป็นงานวิจัยเป็นเทคโนโลยีที่คนไทยผลิตเอง
เป็นของคนไทยแท้ๆ เพราะฉะนั้นเรามีเครื่องจักรกลที่ผลิตโดยคนไทย
มักจะบอกว่าคนไทยไม่เก่ง ในเรื่องการผลิตเครื่องจักร ครับ
แต่ถ้าไปดูแล้วจะเห็นว่าเรามีฝีมือไม่แพ้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ
อย่างเช่นรถตัดอ้อยนะคะซึ่งเราสามารถผลิตได้
อันนี้ได้รางวัลที่หนึ่งเรามีประกวดด้วยนะคะในงานนี้
สามารถได้รางวัลที่หนึ่งราคาประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท
ถ้านำเข้าเนี่ยสิบล้าน เนี่ยนะคะสำอันนี้เป็นเป็นตัวเอ่อเครื่องจักรกลที่ได้รางวัลนะคะ อืม
นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอีกมากมายนะคะ
มีทั้งเครื่องจักรในการผลิตอาหาร นะทำเอ่อเกล็ดขนมปังคือไม่ต้องมานั่งชุบเอง อืม ครับ
ใช้มือชุบอย่างเงี้ยนะคะมีเครื่องผลิตต่างๆรวมทั้งมี อย่างหลายๆโรงงานเนี่ย จะมีไอ้กล่องพลาสติกอะค่ะ ครับ อืม ครับ
ใช้ขนของใช้ใส่ของเยอะแยะเนี่ยนะแล้วถึงเวลาบางทีมีเป็นพันเลย จะล้างมันทำไงครับ
นี่มีเครื่องล้างเหมือนรถยนต์นะคะเราล้างรถยนต์นะใส่เครื่องเข้าไปพ่นน้ำพ่นความร้อนล้าง ให้เสร็จออกมาใช้ต่อ ได้ ล้างให้เลย อ่า
ซึ่งก็ไม่แพงยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นมีความหลากหลายในเรื่องเครื่องจักรที่เรามาแสดงในงาน
สตาร์ทอัพไปถึงระดับผู้ประกอบการใหญ่เลยก็ว่าได้
มีสตาร์ทอัพที่มีเอาเทคโนโลยีไปใช้ นะคะแล้วก็สามารถที่จะผลิตได้แล้วด้วยก็มี ครับ ครับ
ทีนี้งานนี้ท่านท่านคาดหวังให้กลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนหรือว่าคาดหวังให้งานนี้มันเกิดผลต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ก็สามารถมาคัดเลือกเทคโนโลยีที่จะไปใช้ได้
เรามีเทคโนโลยีอยู่เกือบ สองร้อย ชิ้นที่บอกว่าขายเอาไปใช้ได้เลยชิ้นละ สามหมื่น บาทนะคะ
แล้วถ้าขายมีรายได้เนี่ยก็คิดค่าลิขสิทธิ์แค่ สองเปอร์เซ็นต์ หักจาก สามหมื่น เนี่ย แทบจะบอกว่าให้ฟรีอะค่ะ อืมครับ
ครับ ให้เอาไปใช้นี่มีถึงเกือบสองร้อยชิ้นนะคะ มาเลือกได้และยังมี งานอื่นๆที่ผู้ที่สนใจก็สามารถมาคุยกับนักวิจัยมาต่อ รองหรือเอาไปใช้ได้ นะคะอืมครับอืม
อย่างที่เรียนเจ็ดร้อยเกือบเจ็ดร้อยห้าสิบงานผลงานในงานนี้นะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอย่างที่เรียนว่า มีเทคโนโลยี ต่างๆที่นักศึกษานักเรียนนะคะที่สนใจ
อาจารย์ทั้งหลายที่อยากจะมาเรียนรู้ว่าเรามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ ก็สามารถที่จะมาดูงานนี้ได้นะคะ
และท้ายสุดก็คือประชาชนทั่วไปนะคะมีของที่น่าสนใจผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ
นวัตกรรมชุมชนหรือสินค้าโอท็อปที่เราเอาคูปองวิทยาศาสตร์เข้าไปพัฒนาผลิตภัณฑ์
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นของที่มีคุณภาพนะคะที่มาแสดงแล้วก็มาขายในงานด้วยค่ะ
อย่างที่บอกว่าไปได้ทุกกลุ่มไม่ผิดหวังแน่นอน
สุดท้ายท่านเชิญชวนนิดนึงครับถ้าคุณผู้ชมสนใจจะไปร่วมงานนี้ไปเจอกันได้ที่ไหนตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างครับ ค่ะ
เราจัดงานที่ ศูนย์ นิทรรศการไบเทคบางนานะคะฮหนึ่งร้อยห้าและหนึ่งร้อยหก นะคะ จัดในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะถึงวันอาทิตย์ นะคะ ครับ ครับครับใช่ครับ
ขอเรียนว่าเรามีเทคโนโลยีที่หลากหลายมากที่ ผลิตโดยคนไทยโดยนักวิจัยไทย
อยากจะให้ไปช่วยกันดูไปช่วยกันสนับสนุนนะคะและสำหรับผู้ประกอบการนะคะก็อยากจะให้ไปกันเยอะๆ
ความจริงเรามีนิทรรศการนอกจากนิทรรศการแล้วเรามีการจัดสัมมนาด้วยนะคะอย่างวันนี้ก็จะมีสัมมนาทั้งวัน ครับ
เรื่องที่น่าสนใจก็อย่างเช่นเรื่องเทรนด์ของเทคโนโลยี ที่สำคัญในอนาคต หรือเรื่องของบัญชีนวัตกรรม อืม ครับ
อยากจะมาขึ้นบัญชีนวัตกรรมทำอย่างไรนะคะหรือ ในการที่จะมาขอถ้าสนใจจะทำวิจัยพัฒนาเนี่ย เรามีสิทธิประโยชน์ ของภาครัฐที่จะสนับสนุนท่านได้อย่างไรนี่เป็นต้น ครับ
รวมทั้งเราก็อยากจะทราบความสนใจของท่านว่าอยากจะมีโจทย์อะไรให้นักวิจัยเราเอาไปทำ
อันนี้ก็จะมีเสวนาในเรื่องต่างเหล่านี้ด้วยค่ะ
ใครสนใจไปได้ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้งานนี้เป็นหนึ่งอีเวนท์ที่น่าสนใจและก็สำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านดรอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับขอบพระคุณครับ